สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
มาตรวจสอบสภาพอากาศวันแม่นะคะในระยะที่คุณลูกต้องดูแลรักษาสุขภาพของคุณแม่เป็นพิเศษค่ะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบเรดาร์ฝนเราพบว่ามีฝนตกชุกเกือบทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ
โดยตกร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม ในขณะที่คลื่นลมฝั่งอันดามันยังคงแรงค่ะ
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะโดยเฉพาะภาคกลางนะคะ
ในระยะนี้ฝนตกน้อยค่ะคุณผู้ชมประหลาดมากนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน
สภาพอากาศแบบนี้เลยค่ะทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเด็กเล็กและคนชรานะคะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันเป็นพิเศษค่ะ
ถ้าเกิดศีรษะเปียกเนี่ยก็ต้องสระผมนะคะสวมใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างอุ่นค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะเด็กที่นั่นนะคะ
เนื้อตัวเต็มไปด้วยเท่าฐานของภูเขาไฟค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะภูเขาไฟซินนาบุงได้เกิดการประทุขึ้นค่ะ
มีเท่าฐานพวยพุ่งขึ้นฟ้าถึง ห้าพัน นะคะเมตรเลยคุณผู้ชม
สูงมากนะคะปกคลุมทั่วทุกภูมิภาคของอินโดนีเซียบนเกาะสุมาตราค่ะ
ซึ่งภูเขาไฟซินาบุงเนี่ยถือเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังคงคลุกกลุ่นอยู่นะคะ
ตั้งอยู่ในบริเวณวงแหวนแห่งไฟซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดภูเขาไฟปะทุขึ้นบ่อยครั้งค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ